ทีนี้มาดูอีกเรื่องหนึ่งอันนี้เป็นเรื่องของเงินทุนการศึกษานะคะ
ซึ่งทางผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างราชบุรี
เขาชี้แจงกรณีที่มีนักศึกษามาโพสต์บอกว่า
คือเขาได้ทุนแต่อาจารย์กลับให้มาไม่ครบ

แล้วทางผอก็ยืนยันว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นจริง
และมีการตักเตือนอาจารย์คนดังกล่าวไปแล้ว

เพราะว่าอาจารย์ก็นำเงินมาคืนให้ครบแล้วด้วยนะคะ
คือตอนแรกนักศึกษาเขาโจมตีเลยนะอาจารย์อมเงินหรือเปล่า
ก็คือเขาบอกว่าได้เขาต้องได้ทุน
อาจารย์ให้เธอมาพันเดียวแล้วบอกว่าเดี๋ยวที่เหลือจะเอาเมื่อไหร่ค่อยมาเบิก
แต่ปรากฏว่าพอมาขอจริงอาจารย์บอกไม่ให้ไม่มี
แล้วก็เหมือนกับเอาเรื่องเกรดมาขู่คุณ
นะคะทางสมาชิกเฟซบุ๊คที่ชื่อว่ามงคลแสงทองเขาโพสต์ข้อความแบบนี้ค่ะ
หนูจะไม่ทนแล้วค่ะกดดันหนูทุกอย่างทุกทาง
ถามจริงนะคะเขามีสิทธิ์อะไรมาเอาเงินทุนหนูไป
ได้ทุนห้าพันให้หนูหนึ่งพันบอกว่าที่เหลือจะเก็บไว้ให้
จะใช้อะไรให้มาเบิกแต่พอไปเบิกจริงก็บอกไม่ให้ไม่มี
แถมยังข่มขู่เรื่องเกรดด้วยและกดดันจนเพื่อนนักศึกษาที่ได้ทุน
เครียดเกือบลาออกหนีปัญหาไปแล้ว
ซึ่งจากกรณีนี้นายวรพงศ์พุทธภัยบูลย์ผอวิทยาลัยสารพัดช่างราชบุรี
ก็ชี้แจงค่ะบอกว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นจริง
ทุนดังกล่าวเป็นเงินบริจาคเพื่อการศึกษาประจำปี สองพันห้า
จำนวนที่ให้ทั้งหมดเนี่ยสิบสองทุน เพื่อเออที่จะให้กับนักศึกษาเนี่ยเป็นเงิน เก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ
หลังจากรู้ข่าวว่านักศึกษาทุนได้เงินไม่ครบก็ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวน
และได้ว่ากล่าวตักเตือนอาจารย์คนดังกล่าวแล้ว และกำชับว่าอย่าให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีกนะคะครับ
นอกจากนี้อาจารย์คนนี้เนี่ยเขาบอกว่าได้คืนเงินให้กับนักศึกษาทุกคนครบแล้ว
ก็เลยถือว่าเรื่องนี้จบอันนี้ทางผอบอก
ส่วนทางนักศึกษาผู้โพสต์เนี่ยนะคะก็บอกว่า
พอเรื่องแดงเรื่องแตกขึ้นมาอาจารย์ก็รีบเอาเงินมาเคลียร์ให้พวกเธอจนครบ
ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ขอเบิกแทบเป็นแทบตายกลับโดนต่อว่าสารพัด
ส่วนประเด็นที่ทางผู้บริหารขอให้เรื่องจบ
นักศึกษากลับมองว่าอันนี้ยังไงต้องมีการสอบสวนเอาผิด
และลงโทษทางวินัยกับผู้ที่เกี่ยวข้องด้วยนะ
เพราะว่าเรื่องนี้มันโทษสำเร็จแล้วไง
จะมาบอกว่าคืนเงินแล้วไม่มีโทษไม่มีความผิด

เพราะว่าช่วงที่อาจารย์เอาไปเอาไปใช้ทำอะไรก็ไม่รู้
เด็กนักศึกษาเขาอยากให้มีการตรวจสอบย้อนกลับไปอีกด้วยนะครับ
เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์กับเด็กคนอื่นอีก